ตั้งคำถามอีกแล้วฮะ ปี ห้าสี่ เนี่ยมันมันประมาณนี้หรือเปล่า
มันหนักขนาดนี้ไหมให้ภาพเหตุการณ์นี้เล่าเรื่องราวก็
แล้วกันคุณผู้ชมพาไปที่นนทบุรีครับสภาพน้ำท่วมขัง
บริเวณชุมชนวัดนครอินทร์แห่งนี้นะฮะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีลงพื้นที่ไป พิกัดตรงนี้อยู่ในตำบลสวนใหญ่ตัว
เมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีบริเวณนี้เห็นว่าพื้นที่ถูก
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อท่วมครับผลกระทบหนึ่งน้ำ
ทะเลหนุน สอง น้ำเหนือระบายลงมาจากเขื่อนเจ้าพระยา
บวกกับน้ำฝน นี่นะฮะโอ้สามน้ำเลย น้ำตอนบนน้ำ อืมอืม
ในทะเลน้ำฝนอีกชาวบ้านก็เลยเดือดร้อนจุดที่ลงไป
ตรวจสอบน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครับนี่ฮะเดินเข้าไป
ข้างใน ไม่สามารถที่จะ เอาข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นเครื่อง
ไฟฟ้าเนี่ยตั้งไว้ได้เหมือนเดิมต้องยกขึ้นที่สูง
เลย เพราะว่ามันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงครับตอนเช้าและตอน
ค่ำเนี่ยคุณลุงให้ดูโอ้นี่นี่ถ้าน้ำขึ้นนี่ถึงเอว
คุณลุงบอกฮะ ชาวบ้านบางส่วน เขาบอกว่าปีนี้นะ คุณ
คุณมิ้วคุณผู้ชมครับน้ำท่วมสูงระดับมันใกล้กับปี
อันนี้ชาวบ้านบอกนะฮะ
ปู๊ดมาอย่างนี้แต่ทางนู้นมาอย่างนี้ เรียกว่ามันขึ้นบูดบูดบูด
เลยครับ ไม่คงที่ฮะ แล้วขึ้นลงไม่คงที่ด้วยใช่ไหม
อย่างนี้พอจะลงก็นู่นบางทีสองยามตีหนึ่ง
แล้วพอพอออกมาเอาแห้งไปนิดนึงเดี๋ยวมาอีกแล้ว

โอ้โหหนักแน่หนักหนักกว่า
คุณลุงบอกเองนะว่าหนักกว่านะหนักกว่าปีห้าสี่นะฮะ
อีกจุดครับชุมชนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์วันนี้
คุณกันจอมพลังไปให้ความช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมกว่าร้อยครอบครัว

แล้วที่น่าสงสารคือบางครอบครัวเนี่ย
มีคุณยายอายุ เก้าสิบสาม แล้วป่วยติดเตียงด้วยนะฮะ
ติดเตียงด้วยบวกกับอายุมากแล้วด้วย

คุณกันจอมพลังบอกว่าชุมชนนี้เนี่ยนะฮะ
ความช่วยเหลือเข้าไปได้แค่ครั้งเดียว

เอาใส่เรือลากเข้าไป ช่วยชาวบ้านครับ
ก็ตะเวนหาในย่านนทบุรีที่ที่ มีข่าวว่าท่วมหนัก
แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ทีมงานมาประสานที่ท่านผู้นำชุมชน
นะครับท่านก็แจ้งว่ามีกี่ครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อน

ก็เลยพาพี่น้องเนี่ยระดมของมาลงกันที่นี่นะครับ
เดี๋ยวนอกจากชุมชนนี้เดี๋ยวมีไปชุมชนอื่นๆด้วย
ตอนนี้จะเก็บตะเวนปริมณฑลก่อน
แล้วก็อาทิตย์ถัดไปอาจจะไปที่อุบล